ก็ให้โชคคุณผู้ชมไปเหมือนกันคือคือถ้าเกิดว่าใครจำได้วันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาวันสงกรานต์
เรามีสกรูปพิเศษชิ้นหนึ่งที่พลอยไปกับน้องแป้งร่ำ
ไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เซียมซีที่พลอยได้คือเลขอะไรรู้ไหม เลขอะไรไป อะไรจ๊ะ
ดูค่ะ ดูตรงไหนอะ เหมือนสิบสิบเจ็ดป่ะ ใช่ เก้าค่ะ สิบเจ็ดป่ะ น้องแป้งได้เลขอะไรนะลูก

สวัสดีค่ะเจ้าแม่พลอย
นี่พี่แจ๊คพลอยเองเนี่ยนะ
เป็นคนซื่อใสเราซื้อแบบตรงตัวเลย
เราเสี่ยงเซ็มซีได้๑๗เราก็ซื้อแบบ๑๗ซื้อเยอะมาก
แล้วทำไมเราไม่สลับเลขอย่างที่น้องแป้งรำบอก
ประสบการณ์เราก็แน่น มา

ไปทำสกรูปเกี่ยวกับไหว้ไปกับมูหลายรอบแล้ว แล้วก็
หลายครั้ง เฉียดแล้วก็อย่างที่บอกนะถูกมาสองสามงวดแล้วใช่ไหม
ค่ะแต่ว่างวดนี้พลาดเพราะว่าไม่ได้กราบไง
เราก็ตรงตัวว่า๑๗คุณผู้ชมค่ะ

หลายคนดูสกรูปนี้แล้วถูกรางวัลนะจ๊ะ
เพราะเขาซื้อเป็นไงเขาก็ไม่ได้ซื้อแบบตรงตัวแบบเราอะเนาะ

คนที่ซื้อเป็นเขาก็ซื้อกลับอย่าง
เจ็ดใช่ไหมเขาก็กลับเป็นเจ็ดหนึ่งอย่างนี้
แล้วมันก็ไปตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัว

เจ็ด แต่ว่าตัวพลอยเองเนี่ยไม่ได้กลับ

คะยายแป้งล่ำ นางขู่ค่ะนางไลน์มาบอกพี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะว่า
พี่พี่ถูกไหมหนูเนี่ยถูกนะคะ

แต่ว่าไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่นะอุบไว้ไม่บอกใคร
เสียดายนะคนเราเราถึงบอกไงว่าเนี่ยดวงใครดวงมันจริง

ขนาดคุณพลอยเห็นจะเห็นจริงยังไม่
เสียดายอะเสียดายน้ำตาจะล่วงอะเป็นสิบสิบใบอะ

ต้องแปลกใจไปคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านส่วนมากจะถูกจะโชคดีกัน

สี่คน จริงเลขมันเยอะไง
เออนะคะเพราะฉะนั้นติดตามจ้ะบันเทิงไทยรัฐเลยก็แล้วกันนะคะ
อ้าวยังไม่หมดค่ะไปต่อกันดีกว่าที่น้องไปปายโอริโอค่ะ
เอฟซีเนี่ยแห่ไปขอบคุณน้องกัน ยกใหญ่เลย โอ้โฮ ค่ะ

เพราะว่าเจ้าตัวได้โพสต์โวยพรวันเกิดปีใหม่วันสงกรานสิบสามเมษายน
แฟนแม่ตาดีเหลือเกินนะคะ
เหลือไปเห็นป้ายทะเบียนรถที่อยู่ในเฟรม

บังยังเห็นเลยอะ มันมาให้โชคแบบชัดๆเลยอะ

อุตส่าห์เอามีดอกไม้มาบังสองเลขตัวข้างหน้าแล้วนะ
เออคุณผู้ชมค่ะด้านซ้ายเนี่ยลงท้ายด้วยเจ็ดหนึ่งตรงกว่านี้
มีอีกไหม ไม่มีแล้วคุณอ๋อ
เออหลังจากผลสลากินแบบรัฐบาลออกนะคะ
แฟนก็กระหน่ำมาคอมเมนต์กัน
บอกว่าโอ๊ยปลายจ๋าขอบคุณเด้อ
ลาเอ้ยอย่างนี้ค่ะก็ถูกกันไปสำหรับงวดนี้
ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนให้โชคหน้าใหม่
อันนี้หน้าใหม่จริงนะ ค่ะแม่ดาวแม่ดาว
แกทำหน้ามาใหม่ พี่ดาวมยุรีบอกเลยว่าทำหน้ามาใหม่
พร้อมรับโชคแบบสุดมาเลยจ้า
งวดนี้นะมีโชคกับเขาด้วยเหมือนกัน
เจ้าตัวบอกว่าสั่งซื้อเลขนี้ไว้ยังไม่ได้มาเอาที่แผง
ปรากฏว่า เจ็ดหนึ่ง ได้รางวัลพอดิบพอดี
อะก็ขึ้นรางวัลเลยละกันเออนะคะ
ไม่รออะไรแล้วรับทรัพย์ไปเลยแบบกรุบกริบกริบดาว
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายด้วยเจ้าเก่าอย่างเรา
แม่ฮายอาภาพร ไม่โบ จ้ะ โบไหมจ๊ะ โอ้
ไม่ตายไม่โบ๋รำพัดมาขนาดนี้อากาศร้อนขนาดไหนฉันก็เย็น
เลขท้ายสองตัวเจ็ดหนึ่งโอ้โหสิบใบไปเลย
สิบใบไปเลยค่ะแม่ฮายก็ขอรำพัดโชว์แบบนี้
เท่าที่เคยเก็บสถิตินะแม่ฮายคุณผู้ชมค่ะสังเกตดี

มันต้องมีเข้าเป้าสักเลขนึงบ้าง
คือเอาจริงนะเทคนิคของแม่ฮายเนี่ย

มันก็ยากอยู่ เยอะ อย่าเลยอย่าทำตาม
เขากว้านแบบพอจะหมดแผงเขาก็ไปช่วยแม่ค้าซื้ออะไรแบบนี้
เอาพอที่แบบถูกใจพอถ้าซื้อแบบแม่ไม่ไหวนะ
เอาคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเจ้าแม่แก่นมะขาม
คนเดียวในเมืองไทยพี่จิ้งหลีดขาว
รับทรัพย์จากเลขหน้าไปเลยละกันนะคะ
ยินดีกับคนบันเทิงทุกคนเลยละกันนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าสวมมงกุฎมารับโชคของจริง
ใช่ นะคะคุณผู้ชม
งวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้ารอดูนะคะ
ถ้ามีเลขจากสวิตช์มาเดี๋ยวจะรีบบอกเลย

อยู่ค่ะแม่ ค่ะ มึนๆอากาศอยู่นิดนึงค่ะ